เริ่มกันที่เรื่องราวของน้องเมเอริยาจุธานุการนะครับ
เธอนั้นถือว่าฟอร์มยอดเยี่ยมครับแล้วก็มีโอกาสที่ดีมาก
ตั้งแต่ในช่วงเดือนเมษายนกับการแข่งขันเมเจอร์แรกของปีเกลือ
จะได้แชมป์อยู่แล้วแต่ว่าความพ่ายแพ้ในครั้งนั้น
ก็ผลักดันให้เธอสามารถคว้าแชมป์ได้ในครั้งนี้นะครับ
เดี๋ยวจะย้อนดูกันหน่อยกับพัดสำคัญของเธอครับคุณผู้ชมครับ
นี่คือพัดที่ทำให้เธอนั้นเป็นแชมป์ครับในหลุมที่ สิบแปด พาสี่
แล้วเธอนั้นสามารถเซฟพาได้สำเร็จนะครับ
นี่คือวินาทีแห่งชัยชนะของเธอครับเอริยาจุธานุการ
ย้อนกันใหม่หน่อยนะครับหลังจากจบวันที่สามในรายการนี้ครับ
โปรเมนั้นขึ้นเป็นผู้นำด้วยการทิ้งห่างอยู่ สาม สโตรกนั้น
ทำให้เธอเล่นง่ายขึ้นในวันสุดท้ายครับ
ก่อนที่จะตีแบบประคองตัวนะครับทำให้รวม สี่ วันมี สิบสี่ อันเดอร์พาร์คว้าแชมป์
ไปครองเอาชนะเอมี่หยางสเตซี่ลูอิสและมอร์แกนเพรสเซล
ที่รังอันดับสองร่วมไปเพียงแค่สโตรกเดียวเท่านั้นนะครับ
ซึ่งเมื่อพัดลูกนี้ลงไปครับคุณแม่เปิ้ลนฤมลติวัฒนาสุขคุณแม่ของโปรเม
มาลุ้นถึงข้างสนามก็หลั่งน้ำตาแสดงความยินดีกับลูกสาว
ทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อวานนี้ก็ตรงกับวันแม่แห่งชาติของสหรัฐอเมริกาด้วย
ส่วนการคว้าแชมป์รายการนี้เอริยานั้นรับเงินรางวัลเกือบ เจ็ด ล้านบาทเลยทีเดียวครับ
เมื่อช่วงต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาในศึกเมเจอร์แรกของปี
แต่ว่ามาพลาดเสียโบกี้ใน สาม หลุมสุดท้ายครับจึงได้เพียงอันดับที่ สี่ ร่วม
ทั้งนี้ทั้งนั้นการคว้าแชมป์ของเธอในครั้งนี้นะครับไปดูอันดับโลกกันหน่อย
โรเมนั้นขยับขึ้นมาถึง สิบเอ็ด อันดับครับจาก สามสิบสอง ขึ้นมาอยู่อันดับที่ ยี่สิบเอ็ด ของโลกแล้วนะครับ
เพราะว่าล่าสุดเอริยานั้นก็ขยับขึ้นจากอันดับที่ สิบหก ครับ มาอยู่อันดับที่ หก แล้วนะครับ ด้วยยอดเงินสะสมที่ สี่แสนเก้าหมื่นสองพันแปดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ
คิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ สิบเจ็ด ล้านบาทครับจากการแข่งขัน สิบเอ็ด รายการในปีนี้
จากนั้นนะครับโปรเมนั้นยังติดอยู่ในอันดับของนักกอล์ฟหญิงที่ได้สิทธิ์ไปแข่งขันกอล์ฟในกีฬาโอลิมปิก สองพันสิบหก ที่บราซิลด้วย
เธอนั้นรั้งอันดับที่ สิบเจ็ด จากทั้งหมด หกสิบ คนที่ได้โควต้า เช่นเดียวกับอีกหนึ่งคนก็คือโปรแหวนพรอนงค์เพชรล้ำอีกหนึ่งโปรสาวไทยที่ได้สิทธิ์ในอันดับที่ สิบหก ครับ
จริงก็มีหลายคนนะครับที่เคยไปสร้างชื่อในระดับทัวร์สูงสุดของนักกอล์ฟหญิงไทยครับแต่ก็ไม่เคยได้แชมป์
ก็คือในปี สองพันสิบสี่ สองพันสิบห้า และ สองพันสิบหก แต่สุดท้ายก็ได้แค่รองแชมป์หลังจากไม่สามารถรับมือกับแรงกดดันในวันสุดท้ายของการแข่งขันได้
แต่ว่าโปรแหวนนั้นก็ยังได้แชมป์อาชีพในทัวร์อื่นรวมแล้ว สิบเอ็ด รายการนะครับ